มากออกพรรษาเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะ
ได้ไปทำบุญออกพรรษานะคะ
ไปไหว้องค์ปู่พญานาคพ่อมุจริน

แล้วก็ไปกับพี่แคนดี้รากแก่น

ต้องบอกว่าเป็นความปังเกิดขึ้นจริงนะคะ
พี่แคนดี้ได้ตั้งโต๊ะจัดพิธีบวงสวงถวายของหวานและผลไม้มงคล
กับปู่พญานาคมุจรินนะคะที่บ้านเลขที่
หกค่ะนี่ตามภาพที่เห็นนะคะก็วันออกพรรษาทั้งทีค่ะ
เราก็ต้องเสริมสิริมงคลในชีวิตกับชีวิตกับของเราหน่อยนะคะ
โดยมีอาจารย์วินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาวค่ะ
ก็มาทำพิธีเบิกทรัพย์เบิกบารมี
สิ่งดีให้เข้ามาในชีวิตของผู้ที่ร่วมพิธีค่ะ
ซึ่งนอกจากพี่แจ๊กกะลีนแล้วนะคะก็มีคุณร็อกกี้สุรบดินยืนด้านข้างเนี่ยแหละค่ะ
รวมไปถึงทีมงานของพี่แคนดี้นะคะก็มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
บอกเลยนะคะช่วงทำพิธีเนี่ยพี่แจ๊กรีนขนลุกมากจริงค่ะ
คือเป็นเวลาช่วงบ่ายนะคะแต่ว่าบรรยากาศมันเย็นร่มรื่น
มันเย็นเยือกยังไงไม่รู้อะค่ะ
สงบมากเหมือนเราหลุดไปอีกแดนนึงเลยค่ะ
พี่แจ๊คดูเหม่อนะ มาเพราะตั้งใจตั้งใจสวดอยู่นะคะ
แล้วคือด้านหน้ามีองค์พญานาคอยู่ไง เออเราก็โฟกัสอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าเป็นบุญของตัวเองมากนะคะ
และพี่แจ๊กกะลีนก็เชื่อว่าหลังจากนี้รายการบันเทิงไทยรัฐรวมไปถึงตัวพี่เอง

ต้องบอกว่าบุญไปด้วยกันปกติจริงเราทำบุญอยู่แล้วแต่ว่าออกพรรษาเนี่ย
ทางสายันพญานาคลูกหลานพญานาคเขาจะเชื่อว่าปู่จะเสด็จมา
แล้วก็ให้สิ่งดีแก่ลูกหลานสายันพญานาคที่นับถือ
เพราะว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมาคือปู่เรียกว่าจำศีล
แล้วก็ทำบุญคือเจริญภาวนาจนแบบพลังเยอะแล้วอันนี้ตามความเชื่อ
เราก็เลยคิดว่าวันออกพรรษาก็เลยต้องทำบุญใหญ่
ไทยรัฐมาด้วยเราก็เลยต้องจัดหนักหน่อย
เวลาขออะไรขอให้เป็นไปได้ขอให้รู้สึกว่าเราทำได้
แล้วเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าปู่ช่วยเราอยู่
ดันเราอยู่อะไรอย่างนี้ ชมเขาว่าเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ ไอดูอยู่นี่ขอให้มานปังเฮงเลยค่ะ และแน่นอนค่ะงานมงคลแบบนี้นะคะเรา ค่ะ สาธุ
ตัวเลขมงคลค่ะว่าแล้วนะคะขออนุญาตในเด้อพี่แคนดี้ จุดถูกไม่แน่นะคะจุดธูปตัวเลขน้องเศรษฐีก็คือน้องตุ๊กตาที่กอดเนี่ยแหละค่ะ เพื่อลุ้นเอาโชคมาฝากอีกด้วยและเลขที่ได้ก็คือ ศูนย์สามเจ็ดชัดๆแบบนี้เลย ค่ะ นี่ไง คือ
ซึ่งจากสถิติที่เรารายงานข่าวมา สามเจ็ดเนี่ยมันหลายหลอบหลายเทือแล้วเด้อค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่แจ๊กรีนก็ได้ข้อมูลนะคะได้ความรู้จากอาจารย์วินไทยด้วย
แกก็ฝากเคล็ดลับเสริมความปังด้วยนะคะบอกว่า
ช่วงออกพรรษาเนี่ยควรจะไปไหว้ขอพรที่นี่เลยนะคะ
องค์พญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดนครพนม
ด้วยความเชื่อที่ว่าพ่อปู่เนี่ยคือจำสินเวลาสามเดือนแล้วท่านออกมาแล้ว
นะคะแล้วท่านจะให้สินให้พรแก่ลูกหลานแบบนี้
ใครไปถึงก่อนก็เฮงก่อนอาจารย์วินไทยบอกแบบนั้นนะคะ
แล้วท่านจะช่วยประทานพรเสริมในเรื่องเงินสุขภาพและครอบครัวค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าไปบ้านพี่แคนดี้ทั้งทีค่ะอิ่มบุญเสร็จแล้ว

เป็นแบบขนมจีนน้ำยาเท้าไก่ เออ แล้วก็มี ลูกชิ้น ใช่ แซ่บอีหลีนะคะก็ขอขอบคุณพี่แคนดี้ด้วยสักครั้งนะคะเพราะว่าพี่ เออบ้านพี่แคน ดี้เขาทำกับข้าวอร่อยเราเคย ไปกินแล้วอร่อยจริง
มันมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจแล้ว